นี้เป็นข่าวที่ หดหูที่สุด
พ่อกับลูก เป็นไม้เบื่อไม้เมากันหดหูยัง อืม

พ่อลูกคู่นี้ติดยาทั้งคู่

พ่อหลอนเอาน้ำมันลาดลูกจุดไฟเผาเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูสภาพนายนนทยา
โอ้โหนี่คือนนทยานาลาภาย

หกปี ไหม้ โอ้โหนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เบิร์นทั้งแบบหัวนี่เยอะเลยนะ
หัวหน้าตัว
อยู่โรงพยาบาลดอมหมอนต้องดูแลใกล้ชิด

เพราะว่าเมื่อกี้ดอมถามใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบ
บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อทำฮะ
พ่อคือนายคำมูบนาลาภาย

เป็นที่กลางสวนยางพาราครับตะบน

นางสะเจียมผิวทองนะป้าของ
พ่อจะทำร้ายลูกได้ขนาดนี้
ตำรวจทำไงบ้างอะป้าตำรวจแจ้งข้อหาแค่เสพยา
อย่างอื่นไม่ได้แจ้งเลยนะไม่พยายามฆ่าแม่
แล้วก็ให้ประกันตัวแค่สามพันห้า
พันห้าป้าบอกตายอย่างนี้ตายตาย
ตายยังไงฮะ ป้าบอกไม่ตายได้ยังไง
คำมูบขู่ไว้จะฆ่าลูกอะแล้วถ้าออกมาเนี่ย
ทำไงอะเนี่ยออกมาจะทำยังไงเนี่ย
ส่วนกำนันตะบนหนองกว่างนะครับบอกว่าพ่อลูกคู่นี้ครับ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะครับเสพยาทั้งคู่
เสพแล้วทะเลาะกันไม่คิดว่าเหตุการณ์จะถึงขั้นนี้ฮะ
ส่วนนายคำมูบนะขณะนี้นะครับถูกนำตัวส่งสาร
จังหวัดสว่างแดนดินดำเนินคดีครับคุณผู้ชม
ลันทศไหมหดหูอย่างที่ผมว่าไหม โอ้โห พ่อลูกแท้